กันต่อสำหรับเหตุสะเทือนขวัญที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นที่หน้าอำเภอ
สามีภรรยาจะนัดไปหย่ากันแล้วตกลงกันไม่ได้
สุดท้ายสามีเนี่ยยิงภรรยาเสียชีวิตแล้วตัวเองก็
ตอนนี้เนี่ยนะคะญาติทั้งสองฝ่ายก็รับศพผู้เสียชีวิตกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะ
ที่อำเภอกันทรลักษณ์ค่ะบ้านเลขที่สี่ทับสี่นี่เป็นบ้านเกิดของนางสาวชาวนีอารีอายุสามสิบหกปี
ผู้เป็นภรรยาที่ถูกพลอาสาสมัครประยงสมพงศ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นสามียิงเสียชีวิตที่หน้าอำเภอกันทรลักษณ์นะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ญาติรับศพออกจากโรงพยาบาลมาบำเพ็ญกุศลก็ก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่เยียวยาจิตใจจากโรงพยาบาลกันทรลักษณ์มาเยี่ยมให้กำลังใจด้วยนะคะ
ไม่อยากจะถือโทษโกรธอะไรกับคนก่อเหตุขออโหสิกรรมให้ขอให้ทั้งคู่ไปดี
โกรธแค้นไปก็ไม่มีอะไรดี
ไม่เรียกร้องอะไรหรอกเขาก็ไม่มี

ก็เข้ามาเมนต์กัน
แล้วก็เราแม่เจ็บแค้นอะไรไหมโกรธแค้นลูกเขยไหม
ไม่ไม่โกรธหรอกปล่อยปล่อยมันไป

อืมให้เขาไป ดี ให้เขา ไปดี

เครียดแค้นมันก็ไม่สบายใจตัวเอง

ครับแค้นก็เป็นทุกข์
เป็นทุกข์ตัวเอง ปล่อยมันไปเลย
ตัดมาดูอีกที่หนึ่งนะคะนี่ที่วัดพระใหญ่
อยู่ที่ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษณ์

ของพลอาสาสมัครประยงสมพงศ์สามี

บรรยากาศก็โศกเศร้าเหมือนกันค่ะ
นะคะอาของอาสาสมัครประยงบอกว่า
ปกติแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะวันเกิดเหตุคาดว่าทั้งคู่น่าจะตกลงกันเรื่องหย่าไม่ได้
ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็นำไปสู่เหตุสลดขึ้นค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่ศาลหลักเมืองนะคะอำเภอกันทรลักษณ์เพื่อที่จะไปดูจุดเกิดเหตุ โอ้
เนี่ยค่ะจุดนี้ที่เขาวิ่งเข้ามาแล้วก็มายิงตัวตาย กราบก่อนด้วยนะ
เหมือนกราบลาก่อนด้วย เนี่ยค่ะคือวันนี้ก็ได้ไปคุยกับคนที่อยู่รอบอะนะคะ
อย่างเช่นคนขายพวงมาลัยหน้าสารหลักเมืองคุณบุตราเนี่ยเล่าว่าวันนั้นน่ะ
เห็นผู้ตายรีบเดินเข้าไปในศาลหลักเมืองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ขายดอกไม้อยู่ที่นี่มาไม่เคยเกิดเหตุการณ์คนมาฆ่าตัวตายในศาลหลักเมืองแบบนี้เลย
ส่วนคนดูแลสวนรอบสารหลักเมืองคุณเสถียรก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงดังปั้งอะ อ่า
ทีแรกคิดว่ามีคนจุดประทัดไล่นกจนมีคนเข้าไปไหว้สารหลักเมือง
ถึงได้พบว่ามีคนเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่เนี่ยเราจะเห็น แต่
แต่อันนี้อันนี้เป็นที่หน้าอำเภอนะอันนี้เป็นที่หน้าอำเภอ นี่ตอนที่ก่อก่อเหตุ
ยิงยิงภรรยาก่อนค่ะคือรถขั้นอยู่คันเดียวอะนะครับตรงที่ลูกศรชี้ข้างบนนี่
คนได้ยินเสียงปืนแล้วล่ะนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งหนีกัน
หลังจากนั้นผู้ชายก็เดินอ้อมข้ามรถมาคันหนึ่ง
แล้วมาเอา รถ สีออกแดงเนี่ยคันนี้ขับออกไปที่ศาลหลักเมือง
แล้วก็ไปก่อเหตุอย่างที่เราทราบกันก็เป็นกลายเป็นเรื่องเศร้าที่สุดเลย
สำหรับทั้งสองครอบครัวนะคะนี่ค่ะ

จมกองเลือดตรงนั้น อืม เขาก็เลยวิ่งไปบอกไอ้
คนขายดอกไม้นะครับ

หน้าครับ แล้วเขาก็ แล่นขึ้น

วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ไม่ได้ใช่เดินใช่ไหม เดินเร็ว วิ่งวิ่ง มาซื้อพวงมาลัยซื้ออะไรไปถวายไหมไม่เลยขึ้นไปข้างบนเลย ตอนนั้นข้างบนมีคนหรือเปล่า เดินก็เดินแบบเร็ว ครับ ขึ้นไปก็ ครับ ข้างบนไม่
มีครับ ไม่มีเนาะมีเคยมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ไหมครับตั้งแต่ขายของ

แล้วรู้พอรู้ว่ามีคน ยิงตัวตายเนี่ยรู้ตอนไหนฮะรู้ตอนไหน

ตอนนั้นตาก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุ ครับเพราะว่า

ครับครับตอนตำรวจมาถึงรู้รู้แล้วความรู้สึกของตาเป็นยังไง

ตำรวจก็จะต้องทำสำนวนคดีนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพรบออาวุธปืน
ซึ่ง พนักงานสอบสวนอาจจะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุได้เสียชีวิตแล้วนะคะ